คุณน้ำแข็งคุณขวัญคุณผู้ชมครับลองดูหน่อยกำลังจะสร้างโรงแรม
แต่สุดท้ายแล้วเหลือแต่โครงหลังคาไม่มีฮะคุณเห็นไหม
เอาไปหมดเลย เอาไปทำไม ขโมยแผ่นหลังคาเหรอคุณ โอ้ย

เหลือแต่ความว่างเปล่าแบบนี้ครับ
รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายมาขโมยหลังคาเมทัลชีตนะครับ
จุดนี้เป็นไซส์งานก่อสร้างอยู่ริมถนนพระรามสอง

ก็ติดกับถนนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยทำไมกล้ามาขโมยแบบนี้
ตรงจุดนี้ครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นอาคารชั้นเดียว
ขนาดประมาณสักห้าสิบตารางวา
หลังคาเมทัลชีสถูกคนร้ายขโมยไปหมด
สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าคือนั่งร้านเหล็กฮะ
ที่เอามาปีนขึ้นไปทิ้งเอาไว้
และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานครับ
ผู้ดูแลพื้นที่ตรงนี้ชื่อว่าคุณสันติครับบอกว่า
พื้นที่ตรงนี้ตั้งใจว่าจะสร้างโรงแรม
แต่ว่าประมาณห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้
เมียของช่างที่ทำงานอยู่ในไซส์งานเขาบอกว่า
เห็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่มนะ แต่ไม่กล้าออกมาดูอะ

สงสัยคนร้ายพยายามปีนขึ้นไปเพื่อจะไปงัดเอาเหล็กแหละ
ความตั้งใจแรกของโจรต้องการจะได้เหล็กไป
แต่งัดไม่ได้เหล็กมันเชื่อมติดแน่นหนา
ก็เลยอะถอดใจไม่เอาเหล็กก็ได้

แล้วทิ้งนั่งร้านเหล็กเอาไว้ให้ดูต่างหน้านะครับ
ในเบื้องต้นตำรวจเชิญตัวเจ้าของอาคาร

หลังจากนั้นเชิญตัวผู้ต้องสงสัยครับ

ตำรวจเจอตัวอยู่ในพื้นที่แถวนั้นช่วงเช้าฮะ
เห็นคุณลุงเขาอ้างว่าเขามาเก็บของเก่า
พวกตะปูอะไรต่างในไซส์งานไปขาย
เพราะลุงเขาคิดว่าตรงนี้มันเป็นไซส์งานร้าง
แล้วคุณลุงก็มาเก็บไปดื้อแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ

คาเลยค่ะทั้งหมดเลย คุณผู้ชม